คุณไปช่วยจับโจรหน่อยดีโจรรายนี้นะย่องเบาเข้าห้องไปขโมยชุดชั้นในมาแล้ว
ครั้งล่าสุดก็จะไปขโมยชุดชั้นในอีกแถมไปขโมยขนมแล้วก็ทีวีเข้ามา
ล่าสุดตำรวจจับได้แล้วจ้า
ไปค่ะไปที่สภ.เมืองอุดรธานีนะมาไปไปดูคนร้าย
ชุดสืบสวนเขาจับได้พร้อมของกลางเป็นชุดชะในสาวเยอะแยะไปหมดเลย
ผู้ต้องหาก็คือนายราเมศมหิสนันอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ นี่ ไซส์ทุกไซส์มีหมดอะ เขานำกำลังตำรวจไปจับตัวคนร้ายที่บ้านพัก โอ้ อืม อืม
ในพื้นที่ตะบนหนองบัวหลังจากที่ผู้ต้องหารายนี้ไปก่อเหตุ
งัดห้องพักขโมยของเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งได้ขโมยขนมขบเคี้ยวถ้าคุณจำได้จากภาพวงจรปิดที่เราให้ดูไป
เขาเข้าไปในห้องงัดแงะงัดแงะได้ขนมขบเคี้ยวมา
จากนั้นเดินเข้าไปในห้องเอาทีวีไปอีกหนึ่งเครื่อง จากห้องพักหมายเลขหนึ่งห้องนี้เป็นห้องที่ไม่มีชื่อนะ โอ้จำได้
อยู่ในพื้นที่บ้านเก่าน้อยตำบลหนองบกจังหวัดอุดรธานีนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วเขาไม่ได้เอาแค่นั้นไปไง
เขายังเอานาฬิกาไปอีกสองเรือนมีน้ำหอมและมีชุดชั้นในผู้หญิงด้วยค่ะ อันนี้สำคัญ
เอาไปตั้งหลายอย่างแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องซักถามแล้ว
ถามไปถามมาปรากฏทราบว่าไม่ใช่ครั้งแรก
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยขโมยชุดชั้นในมาแล้ว
พอครั้งที่สองกลับเข้าไปอีกเนี่ยเขาให้เหตุผลว่า
ผมเนี่ยนะ ชอบชุดชั้นใน ที่ต้องกลับไปอีก ยังไง เอา
เพราะว่าล็อตแรกที่ขโมยไปเนี่ยกลิ่นมันหมด

ก็เลยไปขโมยอีกสักรอบหนึ่งจะได้กลิ่นใหม่มา
กางเกงในชุดชั้นในมันไม่ใช่ยาดมนะครับ

มันกินหมดแล้วไปเอาอันใหม่ไม่ใช่แล้ว
เนี่ยค่ะแล้วไม่ใช่แค่เอาชุดชั้นในไง
เห็นทรัพย์สินของเขาก็เลยไปขนออกมาด้วย
เขาบอกว่ามันเป็นความชื่นชอบส่วนตัวของผม
ผมชอบแบบนี้เอามาสูดดมสำเร็จความไคร่
ก็ขอรับสารภาพแหละทำผิดจริง
ความชื่นชอบส่วนตัวของคุณเนี่ยคือ

ถูกต้องตอนนี้สาวหลายคนก็หวาดภาวะ

หลายคนก็โล่งอกโล่งใจนะ
ก็ต้องเตือนเอาไว้แหละสำหรับทุกที่
เพราะเราไม่รู้ว่าใครคนแปลกหน้า
เขาจะมาในรูปแบบไหนจะมาขโมยของเราหรือไม่
ตัวเราก็ดูแลความปลอดภัยส่วนตัวไปก่อนแล้วกัน